ที่คนนี้บ้างดีกว่าค่ะหมอเจี๊ยบละละนานะคะ
คนนี้เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เคยโดนดีเจพระกุ้งค่ะ

เออนะคะเพราะว่าอะไรตอนนั้นน่ะชาวเน็ตนะออกมาช่วยปกป้องหมอเจี๊ยบนะ
แล้วก็ถล่มต่อว่าผ้ากุ้งเป็นจำนวนมากเลย
ทางด้านหมอเจี๊ยบค่ะก็บอกว่าอยากให้ดูที่เจตนามากกว่าของคนที่พูดนะ
ถ้าเขาสำนึกผิดจริงแล้วออกมาขอโทษก็ควรให้อภัย
แต่อยากให้ระมัดระวังคำพูดกันมากขึ้นนะคะ
ว่ามันก็คงเป็นบทเรียนให้พี่เขาได้แก้ไขได้ปรับปรุงอะไรอย่างนี้
เราไม่รู้หรอกว่าคนที่เราเขาคุยอยู่เขาคิดยังไง
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเติบโตขึ้นมาต่างกัน
คุณพ่อคุณแม่หรือเลี้ยงเรามาแบบนี้
แต่อีกครอบครัวนึงเลี้ยงมาอีกแบบนึง

เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปคุยกับใครเรื่องพวกนี้บางทีเราก็ต้องระวัง
แต่ถ้าเกิดอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้ว
ถ้ามันขอโทษแล้วเราก็ให้โอกาสกัน

ก็อยากจะให้นะคะคนที่ดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะว่าจะพูดเรื่องนี้นะคะ
ดูเขาด้วยละกันนะว่าเขาแบบว่าเออมีอารมณ์จะเล่นมุกอะไรกับเราหรือเปล่า

พักก่อนโซเชียลในช่วงนี้เพราะว่าตัวเองเนี่ยกำลังมีประเด็นอยู่นะคะ

หนักเกินที่จะรับมือไหวนะคะ